ทรัมป์ขึ้นเป็นประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการของสหรัฐอเมริกาแล้ว

แล้วเรื่องนี้จะมีผลกับการลงทุน
มีผลกับเศรษฐกิจโลกกระทบกับเศรษฐกิจบ้านเราอย่างไร

คุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นักวางแผนการลงทุน

ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงใน
ช่วงของครอบครัวบัวหลวงสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีคุณมิ้นและก็ผู้ชมทางบ้านนะครับก็
เคยนะครับ กลับมาติดตามข่าวสารด้านการลงทุนนะครับใน Econ Index ครอบครัวบัวหลวงนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับพี่ปิ๊กตลาด หุ้นไทยก็ก็บอกว่าแหมลุ้นอยู่นานนะตอนบ่ายก็กลับมาปิด บวก อ่าบวกอยู่ แปด จุดนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูสิ้นวันปริมาณการซื้อขายแยกตามประเภทนักลงทุนเนี่ยครับ ครับอ่ากลับเข้ามาบวกนะ ฮะ
ก็เป็นต่างชาติฮะ มาซื้ออีกแล้ว สามพัน กว่าล้าน เน็ตซื้อ
ก่อนหน้าขายไปสามพัน เสมอ เสมอตัว
เขากลับเข้ามาเขามีประเด็นอะไรหรือเปล่า
อันนี้ไม่แน่ใจว่าถอนทุนมาจากที่ไหนหรือเปล่านะครับเพราะว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะ
เหตุการณ์สำคัญอย่างหนึ่งก็คือทางฝั่งอเมริกาครับพี่ปิ๊ก ในเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์ฮะ
ก็ประกาศ เป็นประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการ
เป็นไงฮะ เทียบ กับยุคโอบามาโอ้โห รู้สึก
เขาบอกว่าน้อยลงแต่ว่าประเด็นประเด็นก็คือเลขาเลขาประธานาธิบดีก็ออกมาโวยนะบอก

หลาย ๆ เมืองนะ คนที่

แต่คนนี้ก็ถือว่าเป็นประธานาธิบดีที่สร้างสีสันให้กับการเมืองอเมริกา
จอร์จบุชโอบามานะฮะ ซึ่งแต่ละปีพอเลือกตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ย
ตอนแข่งขันนี่ก็เบียดเสียดกันโอ้โหเต็มที่แต่ว่าพอจบแล้วก็จบกัน
แยกย้ายทำงานทำงานกันไปแต่พอมาปีนี้เนี่ยด้วยทั้งเรื่องของนโยบาย
บุคลิกของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยบอกว่าเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายจับตามองมาก
ในเรื่องทั้งการเมืองทั้งเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยรู้สึกว่าจะมีความสุดโต่งพอสมควร
คนทั้งที่เห็นด้วยก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยก็มาก
นะครับก็อยากจะทำให้เกิดความขัดแย้งในประเทศได้เหมือนกัน นะครับ
นโยบายแรกเลยที่เริ่มดำเนินการเลย
บอกว่าถือว่าเป็นการปูทางการยกเลิก
เพราะว่าตอนนี้หลังจากเขา สาบานตนเรียบร้อยปุ๊บใช่ไหมครับ
มีการเซ็นคำสั่งให้ระงับชะลอ
อันนี้เนี่ยก็หลายคนก็เริ่มเห็นแล้วเฮ้ยไอตัวโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย
พูดง่ายเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ก่อน
แต่ในเรื่องของการปฏิบัติจริงเนี่ยก็คงจะต้องมีการเข้าสภานะครับ
ก็มีในการใช้ระยะเวลาพอสมควรในการที่จะจัดการกฎหมายอันนี้
แต่ก็ต้องเบื้องต้นเราก็ต้องศึกษาก่อนนะก่อนหน้าที่เป็นโอบามาแคร์เนี่ย
เรื่องของการยกเลิกโอบามาแคร์ต้องเรียนว่าจริงช่วงอดีตผ่านมามีหลายครั้งนะครับ
ที่จะพยายามที่จะยกเลิกตัวนี้แต่ก็ติดเรื่องของไม่ผ่านสภาเรื่องอะไรบ้างก็แล้วแต่
นโยบายโอบามาแคร์เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าในสภาคองเกรสเนี่ยจริงเขาก็ไม่เห็นด้วยนะ
คือคะแนนเสียงไม่ผ่านแต่ด้วยตัวโอบามาเองก็ใช้ อำนาจทางฝ่ายบริหารนะ
เข้ามาเพื่อจะให้ผ่านให้ได้เพราะว่าเขาหาเสียงไว้ก่อนหน้านะ
สุดท้ายก็ใช้ระยะเวลากันพอสมควรเลยทีเดียวกว่าจะผ่านเข้ามาได้
แต่พอผ่านเข้ามาแล้วก็โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะทำให้คนเข้าถึงเรื่องสุขภาพได้ดีขึ้นนะ
คนที่เจ็บที่ป่วยแล้วว่าทรัพยากรคือเงินทองเนี่ยอาจจะมีไม่มากเนี่ยก็สามารถเข้าถึงการรักษาได้นะครับ
ที่สำคัญโอบามาแคร์เนี่ยตอนที่ดำเนินการเนี่ยถือว่าเป็นกฎหมายประเภทหนึ่งเลยนะฮะ
คนที่ไม่ทำตามไม่มีการจ่ายประกันซื้อประกันสุขภาพเนี่ยมีโทษด้วย มีโทษด้วยนะ
เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นประกันหมู่เลยล่ะที่ใหญ่ในอเมริกาเลย
แต่พอมาถึงโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเฮ้ยค่าใช้จ่ายมันเยอะ นโยบายไอ้รัฐบาลเองต้อง อุดหนุนใช้เงินงบประมาณเยอะ อื โอ้โห ครับต้องใช้เงินช่วยเหลือเยอะ นะครั
ก็มีการจริงตั้งแต่หาเสียงแล้วเขาหมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องยกเลิกให้ได้

ต้องเรียนว่ากลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการแพทย์ของอเมริกาเนี่ยนะฮะ

ใหญ่มากนะ ดัชนีเขานะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า

นะครับแล้วก็หลายบริษัทถือเป็นบริษัท

อ่า ที่เราคุ้นเคยเนี่ยบริษัทยา
อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาเขา
แล้วหลายกองทุนเนี่ยทั้งในบ้านเรา

ก็มีกองทุนที่ลงทุนในพวก healthcare อยู่แล้ว ใช่แล้วก็

นี่ก็ถือว่ามีอยู่หลายกองเลยทีเดียว

ใครที่ลงทุนในกองทุนประเภทนี้มาปีนึงเนี่ยผลตอบแทนแทบจะไม่ได้เลยนะ
จะไม่ได้เลยเพราะตั้งแต่นโยบายของทรัมป์ที่จะเป็นประธานาธิบดีบอกว่าจะยกเลิกเนี่ย
สร้างผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีในระยะเกือบเกือบสิบปีที่ผ่านมานะ
ตั้งแต่หลังจากปีวิกฤตเศรษฐกิจนะฮะน่าจะเป็นอุตสาหกรรมที่ทำผลตอบแทนได้ดีที่สุดแล้ว
ทีเดียวแล้วก็ในบ้านเราเองเนี่ยก็มีหลายกองที่เอาเข้ามาเปิดให้นักลงทุนได้ลงทุนนะครับ หลังจากนี้ไปผมว่า
ต้องเริ่มมาติดตามเรื่องข่าวสารด้านนี้ให้ใกล้ชิดมากขึ้นนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าเรื่องของนโยบายนี่กระทบมากสำหรับตัวอุตสาหกรรมนี้
คนที่มีกำลีกำไรหน่อยเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาลดสัดส่วนลงมาบ้าง ที่ลงมานาน
แล้วนะลงมาหูได้กำไรหลายเปอร์เซ็นต์นี่ก็อาจจะต้องมีการลดสัดส่วนลงไปสักนิดหนึ่งนะครับ
เพราะว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้นะถัดไปก็คือในเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย
ทำให้ต้องชะลอตัวลงไปเนี่ยตอนนี้ตลาดก็มีความ concern นะ

อันนี้ผมเชื่อว่านักทุนบางคนก็ต้องเริ่มกังวลแล้ว

ใช่นะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยนะ

ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะฮะซึ่งเวลาค่าเงินบาทแข็งค่า
คนที่อยู่ในตลาดหุ้นเองเนี่ย ชอบ ชอบนะ เพราะว่าตลาดหุ้นมักจะปรับตัวได้ดี
ก็คือมีลงทุนจากต่างชาติเข้ามาลงทุน แต่นี้ถ้าเกิดว่า ใช่ครับ
มองในลักษณะของอุตสาหกรรมจริงคนที่ทำธุรกิจจริงเนี่ย
ส่งออกเนี่ยไม่ โอ้อันนี้อาจจะมีปัญหาได้เพราะว่าเวลาเราคนส่งออกจะ
ส่งออกไปขายต่างประเทศเนี่ยการโขดราคาหรือตั้งราคาเนี่ย
เขาเป็นสกุล ยู เอส ดอลลาร์ พอเป็นสกุล ยู เอส ดอลลาร์ปุ๊บเนี่ยเฮ้ย
พอเราส่งออกไปปุ๊บเนี่ยปลายทางโอ้โหแพงไปเออ
เพราะงั้นเนี่ยเราก็เลยจะต้องมานั่งคอยติดตามนะ
เรื่องทั้งเรื่องค่าเงินคนส่งออกเองเนี่ยปีนี้ก็เป็นปีหนึ่ง
ซึ่งจะต้องมีความระมัดระวังในเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องค่าเงิน
เราจะเห็นว่าค่าเงินยูเอสเนี่ยมีโอกาสที่จะผันผวนได้มากขึ้นนะครับ
แต่โดยรวมแล้วเนี่ยค่าเงิน ยู เอส เนี่ยถ้ามันอ่อนค่ามากเนี่ย
ผมว่าโดยรวมแล้วเนี่ยคนอเมริกันเองเนี่ยนะฮะ
อาจจะได้รับผลกระทบที่เชิงลบนะ เพราะว่าถ้าผมสังเกตดูนะฮะ
อเมริกาเนี่ยเขาไม่ใช่ประเทศส่งออกนะ ใช่
เขาเน้นนำเข้าเป็นหลักเป็นประเทศบริโภคเลยแหละ
โภคของเขาเนี่ยพูดง่ายขาดดุลมาเยอะ
ขาดดุลมาต่อเนื่องหลายปีเพราะว่าเขาเน้นนำเข้าไง
ถ้าค่าเงิน ยู เอส เนี่ยนะฮะ อ่อนค่าลงเนี่ย อ่อนค่า
นั่นหมายความว่าคนอเมริกันเองเนี่ยต้องจ่ายซื้อข้าวของอุปโภคบริโภค
เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างนานาที่นำเข้าเข้ามาเนี่ยแพงขึ้น
อันนี้เองเนี่ยทางฝั่งอเมริกาเองเนี่ยก็คงจะต้องพูดง่ายว่า
ต้องต้องชั่งใจให้ดีนะเพราะว่าในเรื่องของต่างที่เขาจะทำเนี่ย
ดูเหมือนดีแต่ในระยะยาวระยะกลางและยาวเนี่ย
อาจจะกระทบคนอเมริกันเองในเชิงลบด้วย
ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องค่าเงินผมมีอีกตัวนึงที่น่าสนใจนะ
คือทองคำครับพี่ปิ๊กเพราะว่าเรื่องของทองคำเนี่ยจริงๆมักก็จะ
อ่อนค่าแบบนี้เนี่ยผมว่าทองคำจากที่โอ้โหเราเห็นว่าปรับตัวลดลงมา
เยอะนะตอนนี้ก็น่าจะกลับมาน่าสนใจมากขึ้น
และยิ่งใกล้ตุดจีนแล้วด้วยซื้อเกงไว้ก่อน นะครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณผู้ชมต้องจับตามองให้ดีจริง
สำหรับประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจเพราะว่านโยบายต่างที่ออกมา
มาตรการต่างที่จะตามออกมาเนี่ยมันพลิกได้หลายอย่าง
ได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวในเรื่องของการลงทุนแล้วก็เศรษฐกิจค่ะ